เสร็จปุ๊บเอามาคืนแต่เอามาคืนในสภาพพัง

เพื่อนที่เป็นเจ้าของรถก็พยายามทวงถามว่าเออเมื่อไหร่

บังเอิญไปเจอกันที่ร้านอาหารร้านหนึ่ง

มันก็เงียบไม่ตอบแล้วหัวเราะด้วย
เขาบอกเขาฉุนจัดเลยเหมือนหัวเราะเยอะเย้ยเขาอะ

ฟันที่คนเหรอฮะ อ๋อฟันที่เก้าอี้ ฟันที่เก้าอี้ค่ะ
ที่เก้าอี้ตั้งใจจะขู่แต่ไอ้เพื่อนมันตกใจ
มันกระโดดหนีแล้วไม่รู้ว่าหนีท่าไหนค่ะเพื่อนคนนี้
ลงผิดท่าขาน่าจะหัก

เขาได้รับแจ้งเหตุว่ามีเหตุทำร้ายร่างกายกันจนมีคนเจ็บ
ร้านขายอาหารตามสั่งกลางเมืองพัทธลุง
มาถึงก็เจอนายนิทิศคนนี้นะคะวัยสามสิบปี
นอนร้องโอดโออยู่ที่พื้นร้านขยับขาซ้ายไม่ได้

โวยวายด่าทอคนก่อเหตุอยู่ตลอดเวลาเลย
คนก่อเหตุคือนายอภินันอายุสี่สิบห้าปีนะคะ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็ต้องประถมพยาบาลเอาไม้ดามขา

นายอภินันก็เล่าเหตุการณ์แบบนี้บอกคุณคุณฟังก่อน

ผมไม่ได้ทำเขาขาหักเรื่องมันเป็นแบบนี้
วันก่อนนิทิศมันยืมมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างของผมไป

แต่เอามาคืนในสภาพโซ่ขาดรถใช้ไม่ได้
แต่มันไม่ยอมรับผิดชอบเลยไม่ยอมเอารถไปซ่อมให้
วันผ่านไปก็ไม่คิดจะเอาไปซ่อมอะไรให้ผมเลย
ก่อนเกิดเหตุก็เห็นว่าเขาเนี่ยมากับเพื่อน
ผมก็โมโหผมก็เลยใช้มีดพระเดินเข้าไปหาถามบอก
เฮ้ยสองวันแล้วนะทำไมยังไม่ซ่อมรถให้อีกอะ
นิธิมันก็ไม่ตอบไม่พูดอะไรเลยเอาแต่หัวเราะใส่ผมอะ
ผมก็โกรธสิเหมือนมานั่งหัวเราะเยอะเย้ย
ผมก็เลยเงื้อมีดแล้วฟันฉับเข้าไปที่เก้าอี้ไม้
กะจะขู่เฉยไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายเพื่อนหรอก
แต่นี่ที่มันตกใจกระโดดหลบแล้วก็พลาดกระแทกพื้นจนได้รับบาดเจ็บ
ส่วนเพื่อนอีกคนก็วิ่งไปบอกพี่ชายของนิทิศแล้วก็แจ้งตำรวจ
เรื่องต้นตอนนี้ตำรวจบอกว่าโอเคงั้นเดี๋ยวให้อภินันไปสอบปากคำ

แล้วเดี๋ยวมันเข้าข่ายข้อกฎหมายอะไรยังไงแบบไหนเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันค่ะ
เป็นเพื่อนกันแท้โอ้โหแล้วดูมีดพระสิฮะ

ด้วยความตกใจ ตกใจไงคะก็คงจะลงผิดท่าแหละ พลาดเลยนะ